การเปิดตัวอากิระนิชิโนกุญซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาคุมทีมชาติไทย
อย่างเป็นทางการนะครับก็เปิดตัวที่ญี่ปุ่นไปก่อนครั้งหนึ่ง
แล้วก็วันอาทิตย์เดินทางมาเปิดตัวที่ประเทศไทย
เจ้าตัวก็ให้โอกาสนะครับสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับมีหลายคำถามที่อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสตาฟที่จะตามทางฝั่งของนิชิโนะมาครับ
เราไปดูเรื่องของการเซ็นสัญญากันก่อนนะครับแล้วก็การพูดคุยสำหรับความพร้อมของทีมชาติไทยแน่นอนครับ
การเข้ามาของนิชิโนก็คือการคุมทั้งสองชุดชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วย
แล้วก็สมาคมนะครับได้บอกเหมือนกันว่า
เรื่องของระยะเวลาในการเตรียมทีมก็เป็นปัญหาตัวนิชิโนเองก็มีความกังวลนะครับ
มันเหลือเวลาอีก การเตรียมทีมเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
ระยะเวลาการเตรียมทีมเนี่ยมีเพียงแค่สิบวันนะครับ
ก่อนการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นที่ไทยเจอกับเวียดนามในวันที่ ห้า กันยายน
นิชโนบอกว่าจริงแล้วก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากนักแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับ
เคยผ่านประสบการณ์ในการเตรียมทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วเพียงแค่สองเดือนก่อนจะลุยศึกบอลโลกแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้ครับก็คือการทำความรู้จักกับนักเตะตรงนี้น่าจะกังวลมากกว่า
ต้องรู้จักให้รอบด้านเพื่อจะคัดผู้เล่นที่ดีสุดเข้ามาสู่ทีม
ส่วนการอยู่ร่วมสายนะครับกับสี่ทีมจากอาเซียนในบอลโลกรอบคัดเลือก
รับว่าก็คงไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากจนเกินไปถ้าเกิดทำงานแบบละเอียดครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามเรื่องของการใช้สตาร์ฟโค้ชครับ
บอกว่ามีมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าเอาตามมาไหมซึ่งกุญซือชาวญี่ปุ่นตอบว่า
มีความต้องการอยากจะร่วมงานกับโค้ชไทยเบื้องต้นนะครับ
ก็เลยนำสตาฟของญี่ปุ่นเนี่ยตามมาเพียงแค่คนเดียว
แล้วก็จะเปิดกว้างสำหรับสตาร์ฟโค้ชชาวไทยที่จะเข้ามาให้ข้อมูล
จากนี้ครับยังกล่าวด้วยว่าหากในอนาคตเขานำทีมงานญี่ปุ่นมาเพิ่ม
ก็แสดงว่าพลังของตัวเขาเองนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอ
แต่ยังเชื่อว่าณวินาทีนี้การตัดสินใจของเขานั้นยังไม่น่าจะผิดพลาดครับ
ทางพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ยืนยันนะครับพร้อมจะให้นิชิโนเป็นผู้คัดสรรผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
ชาวไทยด้วยตัวเองโดยสมาคมนั้นจะไม่แทรกแทรงการทำงานของโค้
เด็ดขาดครับ เน้นย้ำนะครับทั้งแปดนัดที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขัน
บอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบสอง ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ถ่ายท่อสดให้ชมทุกนัดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เกมแรกห้ากันยายนนี้
ไทยจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามไปจนถึงนัดสุดท้ายที่จะพบกับมาเลเซีย
ในวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าเลยครับ หลังจากเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับเวลา